อันนี้ผู้บริสุทธิ์นะบริสุทธิ์คงไม่ออกมาคงไม่ได้ออกมาอย่างนี้นะฮะ
เพราะอันนี้เป็นคดีแรกของประเทศไทยนะ
ไม่เคยมีมาก่อนนะที่ว่า ผู้ที่ถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติดแล้วมีการปล่อยตัวในระหว่างที่ฝากขัง
แล้วมีความเห็นว่าไม่กระทำความผิด
แต่ถ้าอายการเห็นว่าคดีนี้ยังต้องมีการสอบสวนหรือสอบเพิ่มเติมพยาน ก็สามารถทำได้
หรือเห็นว่าตำรวจสั่งมา อายการยังเห็นว่าสมควรฟ้องก็สามารถทำได้
แต่จะต้องมีหลักฐานมากกว่านี้ไม่ใช่แค่นี้
ครับทรมานครับ ผมไม่เคยมาแบบ แบบผมไม่ผิดอะแล้วผมมาแบบมาอยู่แบบนี้
คิดแบบทำไมทำดีแบบมันไม่ได้ดีอะครับ ตอนที่ทำไม่ดีทำไมได้ดีอะไรอย่างนี้ผมเคยคิด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะคุยกันคือเป็นจังหวะพอดีเลยนะคะ
ที่วันนี้ได้รับการปล่อยตัวสำหรับคุณพิชิตนะคะเพราะว่าคนน่าจะลุ้นข่าวนี้กันอยู่เยอะ
แล้วก็จริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยก็จะได้รับความช่วยเหลือจากทางประหลัดกระทรวงยุติธรรมนะคะ
แต่ว่าได้รับการปล่อยตัวก่อนแต่อย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวค่อยไล่เรียงดูนะคะ
คือคดีที่ว่านี้ใช้คำว่าแพ้ก็คงจะไม่ผิดล่ะค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาเกือบครบพอดี
ชนสามสิบชนสามสิบนะคะได้รับการปล่อยตัวออกมาโดยที่ในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้แตกสลายหมดค่ะ
ครอบครัวโดยเฉพาะภรรยาคือแตกสลายหมดคือแพร่เตรียมจะแตกแล้วไม่รู้จะไปกันยังไงแล้วเอายังไงดีนะคะ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นจากการที่เจ้าตัวคนที่เข้าไปในเรือนจำเนี่ย
ก็คือโทรแจ้งตำรวจให้มาดูนั่นแหละว่ามันเจอยาบ้านะครับนะคะ ก็โดน แล้วก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำ
วันนี้เราจะคุยกัน กับทั้งทนายตัวคุณพิชิตแล้วก็ภรรยานะคะทนายวรกรพงธนากุลทนายความที่ช่วยเหลือในคดีนี้นะคะ
คุณพิชิตเชิดธรรมอันนี้เราแนะนำกับว่าเขาเป็นอดีตผู้ต้องหานะคะแต่จริงแล้วถ้าภาษาเราก็คือเขาเป็นแพ้นะ
แล้วก็อีกหนึ่งคนนะคะคือคุณกัญญากรชนพิทักษ์ภรรยาของคุณพิชิตสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
ยินดีด้วยแหมแต่มันเป็นการกล่าวคำยินดีที่มันมันผ่านเรื่องราวที่มันมันเกินจะรับเหมือนกันนะคะ
แต่ยังไงยินดีด้วยก่อนคุณพิชิต นะคะยินดีด้วยยินดีด้วยนะคะ มันคนละเรื่องเลยใช่ไหม ครับผม
กับวันที่มันไม่เหลือแล้วชีวิตไม่เหลือแล้วคือจะไปกันหมดแล้ว ใช่ไหมคะเอา ใช่ค่ะ
เอาแวบแรกก่อนค่ะวันนี้รู้ตัวตอนประมาณกี่โมงคุณพิชิตว่าแบบจะได้ออกมาเจอลูกเจอเมียแล้วคะ
ผมไม่ไม่รู้เลยครับทีแรก ครับผม เอาไม่รู้ด้วย เอาไม่รู้ด้วยว่าจะออกวันนี้
แล้วยังไงเล่าให้ฟังหน่อยคือยังไงคะตอนก่อนเดินออกมามีใครไปบอกให้ทำอะไรทำอะไรบ้างก่อนเดินออกมาเจอหน้าลูกหน้าภรรยานะคะ

บอกว่านายพิชิตเชิดธรรมแล้วอะไรผมไม่ได้ยินได้ยินไม่ชัดครับแล้วในห้องเขาบอกว่าเขามาประกันตัวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งครับ

ตกใจครับดีใจน้ำตาไหลเลยครับผม

กำลังนั่งเล่นอยู่ครับ คนเดียวเปล่า

แล้วตอนที่เขาประกาศชื่อนี่คือเราได้ยินเลยตั้งแต่แรกหรือว่าเพื่อนบอกเฮ้ยชื่อเรา
ไม่ผมตั้งใจฟังมาสามวันแล้วครับชื่อผม ว่าให้ภรรยาผมมาเยี่ยมจะมาเยี่ยมไหมอะไรอย่างเงี้ยเดินเรื่องไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ที่รอฟังชื่อคือฟังชื่อเผื่อภรรยามาเยี่ยม

แล้วพอเขาประกาศปุ๊บได้ยินคำว่า

ผมไม่ได้ยินไม่ชัดแต่ได้ยินชื่อผมแล้วพวกนั้นเขาบอกว่ามีปล่อยตัวแล้ว ผมก็ดีใจน้ำตาไหลนะครับ

เขาก็ดีใจกับผมด้วยทั้งหมดเลย
ตั้งแต่ที่เข้าไปนี่ได้เล่าให้คนเขาฟังไหมว่าเราโดนอะไร

เขาก็ช่วยลุ้นสินะใช่ไหมคะ
ออกมาก่อนออกมาเจอหน้าภรรยาเจอหน้าลูกเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ได้เล่าอะไรยังไงให้ฟังไหมคะ
บอกไหมว่านี่คุณได้ออกแล้วนะ
เขาก็พูดว่ามาประกันตัวออกหรืออะไรสักอย่าง

ตอนนั้นความรู้สึกนอกจากดีใจแล้วมันงงไหม?

ไหมคะเพราะว่าก่อนหน้าก่อนที่จะเกิดวันนี้เนี่ยคือทางคุณกัญญากรยังไม่ได้เข้าไปบอกเลยใช่ไหมว่าจะได้ออก

เอาเดี๋ยวแต่เดี๋ยวคือคุณกัญญากรก็ไม่รู้ป่ะคะว่าจะได้ออกวันนี้หรือรู้ไว้ก่อน

ก็ตอนประมาณเที่ยงเที่ยงว่ะ
ตอนเช้าผมโทรไปบอกแล้ว อ๋อ
โทรบอกคุณมันจะได้ออก
มีแต่กระทรวงยุติธรรมโทรมา

หนูก็มีใจชื้นขึ้นมาแล้วว่าเขาต้องช่วยแฟนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนที่กระทรวงยุติธรรมโทรมาของวันนี้เนี่ยคือบอกว่าจะไปช่วยใช่ไหมอ่า ประกันตัว

อ่าคือเป็นการติดต่อว่าเตรียมจะไปช่วย
ซึ่งจริงๆแล้วทางกระทรวงยุติธรรมเตรียมจะไปช่วยคือวันไหนคะที่จะเข้าไปเดินเรื่องพรุ่งนี้ ก็คือชนวันที่สามสิบพอดีเลยนะถ้าเรานับนับแค่เข้าเรือนจำนะ อ่าแต่จริงๆแล้วคุณพิชิตเนี่ยอยู่ในการ ใช่ท่านรองธวัชชัย ใช่นัดกันพรุ่งนี้ ใช่ใช่ ท่านรองธวัชชัยอะเป็นโทรมา
เตรียมจะไปช่วยวันนี้
ธัญบุรีใช่ไหมคะแล้วคนที่โทรบอกคือทนายวรกร

งงไหมแบบเอ้าทำไมวันนี้หรือยังไง

ตอนนั้นมีใครอยู่ที่บ้านด้วยป่ะคะลูกอยู่ไหม

แล้วบอกคนในบ้านว่าไงบ้างคะบรรยากาศตอนนั้น
ก็หนูก็บอกว่า

คืออย่างที่ทนายวรกรบอกคือไม่ได้ง่ายนะคะที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ครั้งแรกในประเทศไทย ที่มีการปล่อยตัวโดยตำรวจเอง

ทางกฎหมายหน่อยคือสรุปแล้ววันนี้ที่คุณพิชิตออกมา
โดยที่ยังไม่ทันที่ กระทรวงยุติธรรมจะได้ไปเนี่ยคือแปลว่าอะไรคะ
คือปกติแล้วนะฮะ ตำรวจเมื่อมีการฝากขัง ก็ต้องฝากไปเรื่อย
จนกระทั่งครบเจ็ดฝากแล้วก็ส่งเรื่องอายการ
อายการอาจจะเห็นว่าสั่งไม่ฟ้อง อายการก็มีสิทธิ์สั่งไม่ฟ้อง
หรืออายการสั่งฟ้องก็คือดำเนินเรื่องไป
ถ้าสั่งไม่ฟ้องก็ต้องไปผู้การอีกนะ ไปผู้ไปผู้บัญชาการตำรวจอีก
ผู้การตำรวจต้องเห็นชอบด้วยถึงจะมีสิทธิ์
แต่อันนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นกรณีพิเศษที่ผมไป พบกับท่านพันตำรวจเอกกิษณะ
ที่เป็นรองผู้บัญชาการโฆษกแห่งชาติ
ท่านก็นำเรื่องนี้ไปหาท่านพบตรท่านจักรทิพย์ใจจินดา
ท่านก็เลยแทงความเห็นมาที่ ภาค

ภาคหนึ่ง บอกให้สอบสวนเรื่องนี้ว่าเรื่องนี้ ถ้าไม่ผิดก็ให้ปล่อยเขา ภาคหนึ่ง
อ่าเขาเลยมีการตั้งกรรมการสอบสวนในวันนั้นเลย
คือที่บอกว่าตั้งคณะกรรมการสอบสวนคือสอบสวนคือภายในของตำรวจเขาเองใช่ไหมคะ
เรื่องของการทำคดีใช่เป็นชุดใหม่เลย
ทีนี้ คือที่บอกว่าครั้งแรกเลยเนี่ยคือเทียบกับคือคดีอื่นเนี่ย
คือจะไม่มีการปล่อยตัวคดียาเสพติดในระหว่างนี้แน่
ไม่มีถูกไหมคะจนกระทั่งจนกระทั่งคือข้ามไปอีกขั้นหนึ่ง
เพราะนี่ถือว่าถูกควบคุมตัวในชั้นพนักงานสอบสวนใช่ไหม

ชั้นพนักงานสอบสวนเจ็ดฝากฝากหนึ่งกี่วันคะ

อันนี้เจอไปกี่ฝากแล้วเนี่ย
กำลังจะเริ่มผลัดที่สามออกก่อน
ทีนี้ดิฉันถามย้ำใช้คำว่าแพ้ถูกแล้วสำหรับคุณพิชิต

เป็นความเข้าใจผิดหรือว่ายังไงเขาเป็นแพ้ได้ยังไง
คือเป็นแพ้ในรูปแบบไหนคะในชั้นนี้
ก็คิดดูสิฮะคนไปรับจ้าง
ขนส้มมาแล้วมาขายโดยคนขายก็ไม่ใช่แก
แกเป็นผู้สั่งไม่ได้เป็นผู้สั่งการเลย
ก็ประชุมกันทุกคนมีความเห็นว่า

ใช่ไหมอืมเอาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมทราบข่าวนี้แล้ว
เคยได้ยินแล้วขออีกรอบกันแล้วกันเพราะวันนี้เขาออกมาให้
ให้เขาเล่าแบบคนที่เล่าได้เต็มปอดเต็มคำอะนะคะ
คุณพิชิตคือเหตุที่ตัวเองโดน
สรุปกับตัวเองว่าตกลงตัวเองโดนเพราะอะไร

ตำรวจเขาสงสัยว่าเกี่ยวหรือตำรวจเขาคิดว่าเราทำแน่
หรือตำรวจเขาเห็นเราอยู่ในแก๊งหรือมีใครแบบชี้เป้าว่าเป็นเรา
คือตกลงเราเข้าใจว่าเราโดนเพราะอะไรคะ
คิดว่าเขา คิดว่าเห็นมียาอยู่ในรถหรือเปล่าไม่รู้ครับ
เดี๋ยวคุณต้องรู้นะเวลาคุณเข้าเรือนจำว่า

คือคนเราถ้าจะโดนลงโทษใช่ไหมคะ

คือมันมีความชัดเจนไหมว่าที่เข้าไปคุณทำอะไรผิด

แต่คุณถูกบอกว่าตัวเองผิดเพราะอะไรคะ

เขาบอกไงถึงต้องเอาคุณไว้

ซึ่งอันนี้จริงแล้วตามตามการทำคดียาเสพติดนี่

ที่จะบอกได้ว่าคนคนนี้เกี่ยวข้องไหมคะ

แต่เมื่อสืบสวนไปแล้ว
ปรากฏว่าคดีนี้มันมีการจับนายสมศักดิ์ได้อีก
สมศักดิ์เนี่ยก็ยอมรับว่า
ส้มเนี่ยเป็นของตนเอง
แล้วสมศักดิ์ก็ยังพูดอีกว่า
คดีนี้นะมันไม่ได้มีแค่รังเดียว
มันมียาทั้งหมดร้อยรัง

ปรากฏว่า ขนไปอะเก้าสิบเก้าลัง
เหลืออยู่รังนึงมันหลงอยู่

เป็นผู้ดูแลเช่าบ้านเพื่อพักยาแค่นั้น
อันนี้คือภาพตามข่าวนี่ใช่ไหมคะที่
วรกรอธิบายให้นักข่าวฟังใช่ไหมคะคือ
คือเนื่องจากมีการจับตัวคนที่เป็นเจ้าของยาได้จริง

ไม่เลยบอกไม่รู้จักกันเลย

เพียงแต่เห็นเบอร์โทรอยู่หน้าหมู่บ้านว่า
รับจ้าง ขนย้ายสิ่งของ
ก็เลยโทรบอกลุงพลว่าเออเอาไปย้ายส้มไปทิ้งให้หน่อย

ดิฉันให้ทนายวรกรเล่าโครงสร้างแบบนี้ค่ะ
คือทั้งคุณพิชิตและคุณกัญญากรพูดน้อย

เดี๋ยวอันไหนมาที่เราจะเล่าได้ของเรา

คือเรื่องของเรื่องเรื่องนี้มันเกิดจากว่า
คือนายจ้างของคุณพิชิตรับจ้างขน
ใช่ไหมคะ ในรอบนี้คือ จำนวนเนี้ย

มาเกิดปัญหาคันแปดสิบรังของคุณพิชิต

ตอนที่เขาบอกให้ขนส้มขนไปไหนคะ
ที่แรกน่ะตกลงกันขนไปทิ้งแต่พอดีมาดูปั๊บส้นมันสวย
ยังขายได้นี่กินได้กินได้
ก็เลยบอกว่าขออนุญาตคนที่ว่าว่าจ้างเอาไปขายนะเขาบอกตามสบาย
ทีนี้ย้อนกลับไปนิดเดียวคนที่มาจ้างคุณปองพล
ซึ่งก็คือนายจ้างใช่ไหมคะของคุณพิชิตเนี่ย
คนที่มาจ้างเนี่ยคือคนนี้แหละ ที่ตำรวจจับได้ที่ชื่อสมศักดิ์
แล้วก็รับสารภาพ ว่ายามีเป็นร้อยรัง
ใช่แต่เอาไปหมดแล้วปรากฏว่ามันเอารังผิดไปรังนึง
เอารังเปล่าไป ไม่มียา แต่เอายาที่รังที่มียากลับเอาไว้ที่เดิม ลง
คนที่ชื่อสมศักดิ์ที่ตำรวจจับได้เนี่ยว่าเป็นเจ้าของยา
อันนี้ตอนแรกก่อนนะคะที่มาจ้างคุณปองพลในจ้างคุณพิชิตเนี่ย

สมศักดิ์ไม่รู้จักปองพล ไม่รู้จักกันเลย
จ้างปกติ นี่จ้างครั้งแรกหรือเปล่า จ้างปกติ ครั้งแรก
ครั้งแรกด้วยอ้าวครั้งแรกด้วยครั้งแรกด้วยอะปองพลก็รับงาน
ปองพลก็อะพิชิตเอาไปแปดสิบรัง อ่าทีนี้ก็เอาไปขายกัน
แล้วไงต่อคะ ขายนี่ไลฟ์สดทางเฟซเลยนะตลอดเลย
ว่าโอ้โหส้มรังละห้าสิบบาทคนแย่งกันซื้อวันเดียวหมด
อ่าไม่ได้ปิดบังอะไร ไม่เลย
คือถ้าคิดว่ามียาไม่น่าไลฟ์ ไม่น่าไลฟ์และขณะเจอยาก็ไลฟ์สดอีก
ว่าลองผ่าดูนะมันมียาจริงไหม
เดี๋ยวอันนี้ถามคนนี้ก่อนไอ้จังหวะที่เจอห่อ
จังหวะที่เจอห่อคุณพิชิตตอนนั้นคิดอะไรในหัว
ก็ตกใจนิดหน่อยครับ
มันมันผมพูดไม่ถูกครับ

แล้วตอนไอเจอห่อแปลกนี่ในใจคิดไหมคะว่าข้างในเป็นอะไร

ครับอ่าแล้วคือจังหวะนั้นคิดว่ายาแล้วครับ

แล้วทำไงตอนนั้นในหัวคิดว่าเอาไงดี
ตอนที่คิดเอาไงดีจะทำยังไงต่อ
ก็มาคุยกันกับเจ๊ครับ

เจ๊พรทิพย์ชื่ออยู่ในข่าวคนที่จะซื้อส้มใช่ไหมคะ

ก็เลยตกลงกันลงความเห็นแล้วโทรบอกตำรวจ

คนที่บอกโทรแจ้งตำรวจเนี่ยใครคิด

มาคุยด้วยกันครับ ครับ อ่าแจ้งตำรวจดีกว่า อ่าแล้ว

ตำรวจตำรวจก็มา ตอนจังหวะ

เจ๊เขาคุยอยู่ครับ
แล้วเราได้ยินไหมผมก็ได้ยิน
บอกว่าเจอยาเสพติดในตะก้า
ส้มอะไร อ่าแล้วเจ๊เขา
ให้ฟังไหมว่าตำรวจตอบกลับมาว่าอะไรคะ

ตอนตอนนั้นคิดไหมว่าตัวเองจะโดน
ไม่คิดครับ ก็สบายใจ ครับ
ใครจะคิดว่าจะโทรไปโทรแจ้ง
เขาแล้วจะถูกจับถ้าถ้าคลิปเราโทรแจ้งแล้วถูกจับ
โทรทำไม ผมคิดผมคิดว่า
ผมเป็นพยานเต็มที่ว่า

โทรไปปุ๊บตำรวจนานไหมคะกว่าจะมาถึง

ปั๊บชีวิตเปลี่ยนตอนนั้นแหละ
ชีวิตเปลี่ยนตอนนั้นแหละกะว่าเป็นพยาน

เพราะเราเห็นนี่อยู่ในรถที่เราขนด้วย

พอคุยกันเสร็จแล้วก็โทรเข้าโทรเข้าสพคลองหลวง

แล้วก็ไปโรงพักค่ะ

ตำรวจถามอะไรตัวคุณพิชิตบ้างคะ

คุยหลายคนครับ ครับ ก็ยืนคุยกันอยู่
ว่าแบบนั่งแบบแยก อีกคนคุยกับพรทิพย์มั่ง
อีกคนก็มาคุยกับผม

ตอนนั้นเหลืออยู่สักกี่ตะก้าคะบนรถ
หลายตะก้าอยู่ครับมันมันเสียแล้วอ่า

แล้วตำรวจคุยว่าไงบ้างคะ

เท่าที่เราจำได้ เขาเขาบอกว่าไอ้

อืมใครขับมา ครับผมบอกผมเป็นคนขับมา

เขาถามไหม เออ เขาถามครับ
เพิ่งเจอเหรอ เสียบนที่
คุยแจ้งมาแล้วว่าเจอในตะก้าส้มครับ
ตอนนั้นไม่รู้ใช่ไหมว่าจะเยอะขนาดนี้
ครับคือเห็นว่าห่อใหญ่ครับแต่ไม่รู้ว่าเยอะขนาดนี้ใช่ไหมค

เขาบอกไหมว่าเนี่ยเกี่ยวด้วยนะเราอะเราอะ
เขาไม่ได้พูดอะไร เขาทำสำนวนมา เอาไม่ได้พูดอะไร

คือจากตรงนั้นเนี่ยนะคะที่พอตำรวจมาเสร็จแล้วเนี่ย

เอายากลับไปก่อน อ๋อ อ่าเอาไปก็คุณปองพลครับ

ว่าแบบมามาเรื่องคดีหน่อย
แบบเดี๋ยวมาเป็นพยานหน่อย ให้มาที่มากับเจ๊พลทิพย์มาเป็นแบบเหมือนว่า

ที่โรงพักหน่อย อ่า ตอนตอนนั้นคิดว่าเกี่ยวยัง

ทำนองเนี้ยครับ ครับ เออก็คือไม่มีปัญหา เขาก็เตรียมเป็นพยานอยู่
ใจไหมว่าตอนนั้นไม่น่าจะถูกจับ เหรอ มั่นใจเลยครับ ครับ ไม่ ไม่เอะใจ
ไม่ใจมั่นใจแล้วว่าผมแค่เป็นพยานไปบอกเออยาเสพติดไหม
อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย อะขับไปปุ๊บขึ้นไปโรงพักทำอะไรบ้าง
เขาให้ไปนั่งในห้องสอบสวนครับแล้วเขาก็ถามว่าอะไรเอายา
เอาส้มมาจากไหนอะไรมาจากไหนผมก็เล่าเล่าเล่าให้เขาฟัง ก็ถาม
ทั่วไปเนอะเหมือนกับที่เราสงสัยเอาส้มมาจากไหน
ใครให้ขนอ่าแล้วรู้ได้ไงว่ามีตรงนี้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้
ใช่ไหมคะประมาณนี้ก็คือถามรายละเอียดเสร็จตอนตอนที่อยู่บน
โรงพักเนี่ยเจ๊พรทิพย์อยู่ด้วย แต่ว่าแยกกันใช่ไหม อยู่ครับ
นั่งอยู่ด้วยกันครับตอนตอนที่เขาสอบคุณพิชิตมีใครนั่งอยู่ด้วยบ้าง
เจ๊พรทิพย์กับผม อืม ถามเหมือนกันเจ๊พรทิพย์ก็ต้องตอบเหมือนกันใช่ไหม
คะถามคำถามเหมือนกันแล้วคุณปองพลในจ้างเราเนี่ยอยู่ไหนคะ
ที่แรกอยู่ข้างบนอยู่ครับ สอบอยู่นานไหมตอบสอบคุณพิชิตอยู่นานไหม
อยู่ในห้องสอบสวนอยู่นานไหมคะ อ่า เสร็จแล้ว ไม่ไม่นานเท่าไหร่ เขาก็ทำสำนวน
ไป แล้วเขาก็มาเอาสำนวนมาวางที่โต๊ะแล้วเขาอ่านให้ฟังอ่านอ่าน แล้วไงต่อ
เขาให้ผมเซ็น ตอนที่เขาอ่านเราเข้าใจเรื่องราวไหมคะ ผมไม่ค่อยเข้าใจเรื่องกฎหมาย
เรื่องไอ้พวกนี้เท่าไหร่ครับ อ่าคือฟังแล้วยังไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับเรา ครับ
หรือฟัง แต่ผมรู้ว่าผมจะโดนจับแล้วผม ผมเคยเขาบอกว่าตรงไหนฟังตรงไหนที่รู้สึก
เวลาใครให้เซ็นอะไรให้อ่านให้ดีอะไรทำนองเนี้ย ผมเห็นให้เขาเขาบอกให้ผมมาเซ็นปุ๊บ
ผมรู้แล้วว่าผมกำลังจะโดนจับผมเพิ่งรู้ แล้วแต่แล้วเขาบอกเราด้วยปากเปล่าไหม
เขาพูดอะไรบ้างไหม พออ่านให้ฟังเสร็จแล้วบอกไหมอ่าเซ็นหรือยังไงคะ เขาอ่านให้ผมฟัง
เขาบอกให้เซ็นอ่านก่อนแล้วเซ็น เขาเขาระบุว่าเราเป็นผู้ต้องหาแล้วใช่ไหมตอนนั้น เขาน่าจะ เหมือนจะระบุเหมือนเขารีบๆอะ
อ่านอยู่ยาวไหมคะ เขาอ่านคนเดียวเขาอ่านให้ผมฟัง อยู่ครับ อืมเจ๊พรทิพย์ยังนั่งอยู่ด้วยไหม แล้วเจ๊พรทิพย์เข้าใจไหม
เขาเขาบอก ไม่ไม่เขาเจ๊มนทิพย์อ้าวทำไม เป็นทำไมเป็นเป็นคนผิดได้ไปได้ยังไงเจ๊มนทิพย์เขาก็บอก เข้าใจตรงกันไหมว่า
เป็นคนแจ้งความเองแท้ทำไมต้องมาเป็นคนผิดด้วย เขาก็ไม่พูดอะไร เออตำรวจว่าไงคะ ตำรวจนั่งอยู่กี่นายคะ สองสามนายครับ ครับ ครับ ในห้องเนาะ ในห้องก็จะมีประมาณสี่ห้าคน ใช่ไหมคะเสร็จแล้วคุณพิชิตยังไงตัดสินใจ แล้วเขาก็รีบยกยามาวางแล้วให้ผมไปชี้แล้วก็ถ่ายรูปเลย
แล้วตอนจังหวะไปชี้เราถามเขาไหมทำไมต้องชี้ ผมไม่ได้ถามครับ แล้วสุดท้ายเราต้องเซ็น คือจังหวะที่กำลังจะเซ็นตอนนั้นเอะใจไหมว่าแบบเฮ้ยยังยังไม่เซ็นหรือจะเอายังไงก่อนดีตอนนั้นคิดยังไงในใจคะ ครับ
ผมแบบยังไงผมพูดไม่ถูก ความรู้สึกตอนนั้นยังไงงงหรือตกใจอ่า ตอนนั้นได้ได้โทรหาภรรยาโทรหาที่บ้านโทรหาเพื่อนฝูง ครับตกใจ
สุดท้ายเซ็นครับต้องเซ็น เซ็น ก็ไม่มีคำอธิบายเหรอคะ ตกผู้ต้องหาทันที
ไม่ใช่เรียนขอถามจังหวะนี้เพื่อเป็นประโยชน์คนอื่นด้วย
จังหวะนี้ไม่เซ็นได้ไหมได้ต้อง

ไม่รู้กฎหมายด้วย ไม่เกี่ยวไม่ต้องเซ็นเลย

จริงตำรวจทั้งหมดเนี่ยที่ใช่เสร็จแล้วเราไม่เป็นจำเลย

แต่ขอโทรตามใครสักคนโทรขอคุยกับใครได้โดยยังไม่ต้องเซ็น

แต่เราไม่รู้จักไม่มีใครรู้จักทนายหรอกค่ะ
อยู่ดีแบบเอาขึ้นโรงพักใครจะไปนึกถึงทนายออกอะ
แต่ที่ค่อยเซ็นทั้งหมดไม่ว่าเป็นการสอบสวนอะไรต่าง เราไม่เซ็นได้
กฎหมายบอกว่าเรามีสิทธิ์ไม่เซ็น แต่พนักงานสอบสวนหรือผู้จับกุมมีหน้าที่ต้องให้เราเซ็น

นึกอาการออกนะคือมันแบบ มันแบบอะไร ใช่ไหมคืออะไรยังไงสุดท้ายต้องเซ็น ใช่ไหมคะแล้วก็ถูกคุมตัวอยู่ที่โรงพักเลย ปากกาเซ็นปั๊บเป็นผู้ต้องหา

จากนั้นอีกสองวันเข้าเรือนจำโดยใช่ไหมเรียนเรียงลำดับถูก

เข้าเรือนจำใช่ไหมคะจังหวะยี่สิบแปดเนี่ยได้โทรหาภรรยาสักตอนกี่โมงกี่ทุ่ม
ไม่ได้โทรครับภรรยามาเยี่ยมมาหา

หนูแชทคุยกับเขาตอนที่ว่าเขารอสอบปากคำอะค่ะ

ใช่หนูแชทไปถามว่าอยู่ไหนทำอะไรอยู่เขาบอกว่าเขาให้ปากคำอยู่

ยังค่ะหนูก็ถามเขาว่าเอ้าทำไมไปอยู่โรงพักเขาบอกว่าเจอเจอยาบ้าในบนรถ
หนูก็บอกรถใครเขาก็บอกว่ารถลูกพี่แหละรถปองพลนะคะ
ตอนนั้นใจเราคิดว่าจะเจออะไรบ้างไหมคะคุณพิชิต
ก็ใจไม่ดีเลยเย็นแล้วหนูอุ้มลูกมาโรงพักอะ ค่ะ
แต่ผมยังดีใจใจดีอยู่นะตอนคุย

ก็คือเล่าให้เล่าให้ฟังเฉย
ตอนหนูมาเขาถูกขังไปแล้วค่ะ
ตอนตอนที่เซ็นเสร็จก่อนเจอหน้าภรรยากัน

คือเห็นกันผ่านลูกกลงใช่ไหมคะ?

หรือคิดว่าอาจจะคืนเดียวเดี๋ยวประกันตัวเดี๋ยวปล่อย
ตอนนั้นรู้ไหมว่าจะมาถึงขนาดนี้

หนูก็รอรอจนแบบ

บอกไหมว่าสามีอยู่ในห้องขัง

คุณทนายก็แบบรอคำตอบจาก

วันหนึ่งรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง ใช่เขาเชิญผมไป คือยี่สิบเก้า

อ่า อ่าเขาเชิญผมไป
ค่ะคุณผู้ชมฉันย่อให้นิดหนึ่งนะคะ
คนที่มีรูปอยู่ในข่าวที่ทนายวรกรโชว์ภาพให้ดู
คือที่ชื่อสมศักดิ์เนี่ยจำได้ใช่ไหมคะ
สมศักดิ์เนี่ยถูกเรียกมาเพื่อแสดงตัววันนั้นเลย
วันนั้นคือวันที่จับ ใช่คุณปองพลแกโทรไป ที่จับคุณพิชิตแล้วคุณปองพลเนื่องจากรับจ้างมา
คนนี้ให้ค้นโทรหาสมศักดิ์สมศักดิ์มาโรงพัก
ให้บอกว่าสมศักดิ์บอกว่าไอ้คุณปองคุณบอกว่าถ้าไม่มาเขาจะออกหมายจับคุณนะคุณมาเคลียร์เรื่องคุณก่อน
เขาก็เลยมา อ่ามา แต่ที่ฉันแปลกใจทำไมสมศักดิ์
เขาก็คิดว่ายาเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว
เอาแล้วเขาไม่กลัวสาวไปแล้วเจอเหรอคะ แล้วเขาเป็นเจ้าของอะ
ก็ไม่รู้เขาก็เขาก็ต้องมาแสดงความมั่นใจถ้าถ้าไม่ก็คือเขาหนีไม่ออก
ตรงที่ว่าหนึ่งตึกนั้นเขาเป็นคนเซ็นสัญญาเอง กับเจ้าของตึก
ว่าเขาเป็นเจ้าของเป็นคู่สัญญาเขามีบัตรประชนมีอะไรอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นมันเลี่ยงไม่ได้ว่าเขาเป็นเจ้าของเป็นคนที่จ้างปลอมคนมาอีกที

ซึ่งคุณผู้ชมคะจริงแล้ววันที่วันที่เจอยา วันที่ไปโรงพักวันที่เซ็นเอกสาร
และวันที่เข้าห้องขังโรงพักเนี่ยคือวันเดียวกันหมดกับที่สมศักดิ์
ซึ่งจ้างคุณปองพลนายจ้างของคุณพิชิตก็มาโรงพัก

ไม่ได้ซัดทอดรับสารภาพเสร็จตำรวจเนี่ยเขาหลอกหลอกหลอกคุณสมศักดิ์ว่า
เอางี้ดีกว่าให้ลูกพี่คุณโอนเงินมาห้าแสนผมจะปล่อยคุณ

คุณผู้ชมคะที่ทนายวรกรเล่าเนี่ยมันยิ่งเพิ่มน้ำหนักว่า
ตำรวจจะเจอแล้วว่ายาเป็นของใครแล้วสาวไปได้ถึงใคร

แต่คนนี้ซึ่งไม่ได้ถูกซัดทอด

สักครู่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับอีกเกือบหนึ่งเดือนเต็มที่เขาอยู่ในเรือนจำ

คุณผู้ชมที่เห็นในภาพข่าวแล้วก็คือจริงแล้วในวันนั้นเลยนะคะ
วันที่เจอยาวันที่แจ้งความวันที่โดนสอบวันที่เจอเซ็นเอกสาร
และวันที่เข้าคุกโรงพักเข้าห้องขังโรงพักวันเดียวกันหมด

แล้ววันที่คนที่จ้างในจ้างของคุณพิชิตมาเนี่ยก็คือวันที่ได้ตัวของสมศักดิ์มาที่โรงพัก

คุณปองพลโทรไปคือเอกสารมันมัดตัวเขาอยู่แล้วเขาต้องมา
ไม่งั้นโดนขู่จะออกหมายจับอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าคนที่เช่าตึกที่มียาล่ะก็คือคุณสมศักดิ์
มีหลักฐานมีบัตรประชนมีอะไรอยู่แล้ว
ซึ่งเขาอยู่ไม่ไกลด้วยไม่ไกลจากสพด้วย

ตำรวจสอบอยู่นานไหมถึงยอมรับสารภาพว่ายาเป็นของเขา
ตำรวจใช้วิธีทีแรกเขาไม่รับหรอก
ตำรวจใช้วิธีหลอกเอาอย่างนี้อะ

หลอกว่าโอเคให้ให้เขาโอน
ให้ลูกพี่โอนมาห้าแสนเดี๋ยวจะปล่อยมันกลับ

คุณไม่ได้ค้าขายยาหรือไม่ได้ไม่อะไร

โอ้โหยืมยังไม่ได้เลยห้า แสนเนี่ย เออ

เออห้าแสนนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย

แล้วคนที่โอนมาให้สมศักดิ์นี่ได้ตัวยังคะ

ไม่ถูกจับนะถูกเชิญตัวมาวันรุ่งขึ้นอยู่คลองสาม

คนนี้ก็สั่งถูกตำรวจหลอกอีก

เอามีคนโอนอีกอะต่อที่สองอะ

แต่ล้านหนึ่งแล้วก็เลยตอนนี้

แล้วก็หลอกให้ลูกพี่โอนมาล้านหนึ่ง โอนมาปั๊บ อ่า
ตำรวจก็ไปขอไม้จับแต่ไปเชิญตัวไม่มาแล้วหนี
ตอนนี้นะคะเอาเฉพาะคดียาอันนี้นะ
มีคนถูกจับแล้วเนี่ยแก๊งเขาเนี่ยกี่คนคะ

คนสมศักดิ์คนหนึ่ง สมศักดิ์และอีกคนหนึ่งที่ถูกอ้างว่าเป็นคนเอารถมาขนยา
คนนั้นไม่รับสารภาพ ผมบอกว่า ใช่รถคันนี้ขายไปหลายทอดแล้ว อ่าแต่ถูกออกหมายจับ แล้วจับแล้ว
ไม่เกี่ยวกับเขา ใช่ ซึ่งเขาต้องสู้คดี ใช่ไหมสองคนนี้สู้คดีนะคะ
คนที่เป็นคนโอนให้สมศักดิ์ห้าแสนกับอีกคนที่โอนให้คนนี้
อีกหนึ่งล้านเนี่ยสองคนนี้หนีอยู่หนีอยู่
ขบวนการถูกลื้อหมดแล้ว แล้วไม่ได้เกี่ยวกับพิชิต

คำถามคืออ้าวแล้วท่านพิชิตไปอยู่เรือนจำเป็นเดือนคะ
ก็นี่ในเหตุผลที่ออกผมออกมาต่อสู้ว่า
ผมก็บอกท่านภูมิกับว่าต้องปล่อยครับท่าน
เพราะเขาบริสุทธิ์ผมสอบมาหมดแล้วทุกคนแล้ว
ไม่เพราะว่าการสอบใดก็แล้วแต่ของตัวจริง
แก๊งจริงเนี่ยก็สพคลองหลวงรู้หมด

แล้วทำไมคนนี้ไปเรือนจำธัญบุรีคะ

อันนี้ต้องถามภูมิกับ

พอย้ายจากอยู่โรงพักสองคืนเนอะ
แล้วก็รุ่งขึ้นเป็นวันที่สามสิบนะคะ

สภาพตอนเข้าไปตอนแรกเจอกับสภาพยังไงบ้าง
เราเข้าไปอยู่ความเป็นอยู่เป็นไงบ้างคะ

แต่แบบสภาพความเป็นอยู่เป็นไงบ้างคะ

เครียด ครับเครียดกินไม่ได้

เข้าไปนี่คนมาถามไหมอะไรยังไงครับถามครับ

บ่อยไหม ครับบ่อย
ได้คุยกับภรรยาอีกทีนี้คือเมื่อไหร่คะ
ไปหาคืนวันตอนที่โดนจับไม่ได้คุยกันใช่ไหมไม่ได้เจอ

หนูไปหาเขาวันที่สองที่ว่าอยู่โรงพัก

ยี่สิบเก้านะ หนูเอาซื้อข้าวซื้ออะไรไปเยี่ยมเขา
ตอนนั้นคิดไหมคะว่าจะต้องถึงกลับไปอยู่เรือนจำเป็นเดือนนะคะ

ตอนนี้วันวันที่วันที่สองไงที่ว่าติดสองสองคืนแล้วอะ ตอนเช้าอะเขาจะส่งสารมั้งแล้วเนี่ย
เอาเจ้าตัวเล็กไปด้วยไหมคะขวบนึง

แล้วคนโตเอาไปไหม

ลูกรู้หมดเลยว่าพ่อไปไหนอะไรยังไง

คนโตรู้ค่ะแต่พอรู้
แล้วเขารู้ไหมว่าจริงพ่อไม่ได้ทำ

แล้วแม่ตอบเขายังไงตอนเขาบอกพ่อไม่ได้ทำทำไมพ่อโดนขัง

เขาอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดขนาดขนส้มอะไรแต่เด็กลูกเขาอยู่ในเหตุการณ์หมดเลย

เอ๊ะทำไมไปอยู่ในคุกเขาเข้าใจไหม
มีแต่เขาบอกว่าทำไมเขาไม่ปล่อยพ่อสักทีอะไรอย่างนี้
ค่ะก็หนูก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็ปล่อย
แล้วจังหวะตอนที่เหมือนกับบ้านแพ้แตกแล้วอะตอนนั้นที่แบบไปนั่งแบบคือถ้าแบบ
คือตอนนั้นสภาพจิตใจคือคิดอะไรอยู่ในใจคะ
ก็หนูคิดว่าแบบ ไม่รู้ว่าแฟนจะออกเมื่อไหร่จะติดนานแค่ไหนอะไรอย่างนี้หนูเครียดมากตอนนั้น
คือหมายถึงว่าไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไป

เจอกันบ่อยไหมคะได้ไปเยี่ยมกันบ่อยไหมในเรือนจำ
เยี่ยมทุกอาทิตย์ค่ะ ทุกอาทิตย์
คุยกันว่าไงบ้างคะคือเตรียมใจไหมตอนนั้นที่คุยว่าแบบ
ไม่รู้เลยเป็นปีไหมอะไรอย่างนี้มีใครบอกไหม
เยี่ยมทีไรก็ร้องไห้ทั้งคู่เลย
ก็บอกให้เขาทำใจสบายนะรอแกไม่ผิดอะไรอย่างนี้ก็คุยกับเขา

ตอนนั้นคิดเผื่อไว้ไหมคะว่าจะต้องอยู่นานแค่ไหนได้คุยกันไหมไหมว่าเอ๊ะต้องอยู่ เขาก็บอกว่าต้องตามเรื่องนะอย่าอย่าเงียบนะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่งั้นเขาติดยาวเลยเขาว่าอย่างงี้เขาสั่ง ตอนนั้นคิดว่ายาวใช่ไหมคะ ว่าไงคะ คนในคุกเขาพูดให้ฟังครับ เขา
บอกถ้าไม่ตามเรื่องไม่ติดเรื่องให้คนนอกเดินเรื่องอะติดตลอด อืม ตอนนั้นทนายวรกรคิดว่าจะช่วย
ที่สุด คือ สักกี่เดือนคะ ง่ายทีแรกผมก็ไม่ได้ไม่ได้นั่นนะ
ผมก็มีแต่ว่าแวะไปคุยกับท่านภูมิกับครั้งหนึ่ง
บอกว่าท่านก็พอดีเดินมาเจอกันอยู่ตรงหน้า
กลาง ห้อง ที่รับเรื่องร้องทุกข์อะไรตรงนั้น
ก็เลยบอกท่านดูให้หน่อยท่านเนี่ย
บอกว่าอันนี้เขาไม่ผิดนะท่านช่วยเหลือเขาหน่อย

มันเป็นความยินดีแหละคุณพิชิตแต่ว่ามัน
จริงมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะใช่ไหมคะคุณพิชิตตอนนี้ความความรู้สึกตอนนี้เลย
หรือเอาตอนที่ออกมาใหม่ก็ได้
โกรธไหม แค้นไหม หรือรู้สึกอะไร
ตอนใหม่แค้นอยู่ครับแต่พอออกมาแล้วไม่ไม่คิดไม่
ตอนแรกมันต้องรู้สึกใช่ไหมคะตอนแรกที่โกรธไม่ไม่ต้องโกรธโกรธไหมคือเป็นอาการโกรธแบบหรือยังไงคะ โกรธนึก
คนในใจครับแบบคนไม่ได้ทำผิดไงครับ
แต่ออกมาไม่ไม่สนใจอะไรแล้ว ครับขอให้ผมได้ออกสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ
เอาเรื่องเอาความต่อไหมคะความหมายคือว่าเป็นสิทธิ์เขานะคะ
ไม่ใช่แบบว่าจะโกรธแค้นเครื่องเอาคืนไม่ใช่เป็นสิทธิ์เขาเนี่ยที่เขาถูกละเมิดแบบนี้
คือเท่าที่ผมปรึกษากันนะนะก็คือว่าไม่อยากจะฟ้องกลับ
แต่ทางตำรวจผู้ใหญ่โทรมาคุยแล้วนะว่าจะขอเยียวยาให้โดยให้เงินก้อนหนึ่ง
แต่มันยังไม่รู้เท่าไหร่นะอันนี้อันนี้มีการโทรบัญชีจริง
จริงจริงตามกฎหมายเขาต้องได้ถูกไหม อ่าแต่แต่ที่ต้องได้คือต้องต้องฟ้องเป็นคดีเหรอ ใช่ถูกต้อง
หรือว่าได้เลยคะ ฟ้องเป็นคดีแต่กระทรวงยุติธรรมท่านธวัชชัยอะ
รองปลัดท่านปลัด รองปลัดค่ะ บอกให้ไปขอได้ท่านจะดูแลให้ อ่า บอกว่ากระทรวงยุติธรรมมีเงินกองทุนเยียวยาผู้
ผู้ที่ไม่ผิด อ่าซึ่งแต่ว่าอย่างที่บอกคือได้รับสายโทรศัพท์จากทางตำรวจชั้นผู้ใหญ่เอง
ท่านก็ท่านคงเมตตาด้วยแหละแล้วก็เห็นว่ามีความ ผิดพลาดจริง ก็อะไรผิดไม่ผิดก็ไม่ต้องว่ากันนะ
สอบสอบก่อนสอบก่อน อ่าสอบกันก่อนสอบกันก่อน แต่ ท่านก็หยิบยื่น อ่าอ่า อ่า เพราะว่า อ่าเพราะว่าก็เลยท่านก็เลยอยากจะให้ความช่วยเหลือ
เมตตาอยากให้ความช่วยเหลือให้มันเรื่องนี้มันบรรเทาผู้เสียหายไป และผู้เสียหายก็เท่าที่คุยกันก็ไม่ประสงค์ที่จะไปร้องหรือฟ้องอะไร ค่ะ
เพราะผมไม่มีสิทธิ์อะไรผมต้องถามเขาเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่อยากให้ครอบครัวตำรวจที่จะต้องมารับ ผิด
กับคดีเขาที่ทำพลาดไปเนี่ยต้องไปติดคุกหรือว่าครอบครัวเขาแตกสลายเหมือนในครอบครัวเขา
เพราะว่าครอบครัวเขาลำบากแล้วถ้าไปเอาเรื่องนั้นตำรวจโดนกันหลายคนเลยงานนี้
ดิฉันไม่แนะนำหรอกเพราะว่าเป็นสิทธิ์นะที่จะตัดสินใจแบบไหนนะคะ
เอางี้คือไม่ได้มีอารมณ์โกรธเกลี้ยวอะไรแล้ว

คราวนี้ตรวจทีละลูกเลยนะ

วันนี้ผมขนจากนี่ไปนี่นะ นะคะ

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะ